ด้วยสมรรถนะที่ทุกอย่างนั้นตรงกับความต้องการ
เราไปติดตามการจัดกิจกรรมที่จะตอบโจทย์ตรงใจ

นำขบวนลงสนามการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบ

มีจำนวนรถเข้าร่วมแข่งขันมากที่สุดถึง สามสิบเจ็ด คันค่ะ

มีรถรุ่นใหม่ฮิตฮอตล่าสุดของเรา

วันที่ ห้าถึงหก มีนาคมนี้
โดยแข่งขันแบบออนทัวร์ต่อเนื่อง

เพื่อค้นหาที่สุดแห่งเจ้าปิ๊กอัพทางเรียบ
ถ้วยประธานจากพระเจ้าวรวงเธอ
พระองค์เจ้าสมสวรีพระวรราชาธินัดดามาศ
พร้อมเงินรางวัลกว่า หกแสนหกหมื่น บาท
เดี๋ยวลุ้นกันนะครับว่าใครจะเป็นเจ้าความเร็วของ

คุณผู้ชมที่สนใจก็สามารถติดตามได้นะครับ